ถึงสิบนาทีเลยค่ะแล้วกล้องวงจรปิดหน้าร้านก็ถูกงัดขึ้นด้านบนด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบอะคือตีสามข้ามของวันเสาร์มาอาทิตย์อะค่ะ
ตำรวจสภกบินบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นว่าประตูม้วนหน้าเนี่ยถูกตัดเหล็กออก
ทรัพย์สินที่หายไปมีอะไรบ้างล่ะ สลากที่ถูกรางวัลงวดวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ
สลากรางวัลที่สองเลขสามคู่รางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลเลขท้ายสองตัวรวมแล้วกว่า หนึ่งพัน ฉบับ
เงินสดอีกกว่าสี่แสนบาทรวมแล้วเกือบห้าล้านบาทนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดปราจีนบุรีก็ไปตรวจสอบ
รอยนิ้วมือแฝงเก็บที่โต๊ะเก็บที่ลิ้นชัก
ที่บานกระจกประตูแล้วก็ช่องกระจกเลื่อนหน้าร้าน
ไปถามเจ้าของร้านนายชาตรีหงสมดีค่ะ
เขาบอกว่าตัวเขากับภรรยาเนี่ยนอนอยู่ข้างบนตอนเกิดเหตุ
ปกติแล้วนะภรรยาจะเอาสลากพวกนี้ไปเก็บไว้ข้างบนนะ
แต่วันนั้นไม่รู้เป็นยังไงอะลืม
ก็เก็บเอาไว้ที่ชั้นล่างแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
แฟนผมเป็นคน เก็บกระเป๋าขึ้นบ้าน
แต่ลืมลืมเอาลอตเตอรี่และเงินตัวนี้ขึ้นไปด้วย

คาดการณ์เขาคุมไม้โม่งมา
เหมือนเอาเสื้อโพกหัวอะไรปิดหน้าหมด
แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
เออผมว่าน่าจะเคยเข้ามาดูลาดเราแล้วคาดการณ์ว่า
เพราะว่าเขารู้ที่ที่เก็บ

อายัดเลขสลากที่ถูกรางวัลไปที่สำนักงานสลาก
แล้ว แล้วก็ฝากไปถึงร้านรับขึ้นสลากร้านอื่นๆด้วย ตรวจสอบให้หน่อย ถ้าเกิดมันมีสลากที่ถูกปั๊มตราที่เขียนว่าชาตรีร้านของเขาไว้อะ ให้ขอบัตรประชาชนคนที่เอามาขึ้นไว้ จะได้ตามตัวจะได้ตรวจสอบได้ง่าย ซึ่งล่าสุดตอนนี้เขาบอกว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยยังไม่ได้นำไปขึ้นเงินถึงได้มางัดเอาแบบนี้ ก็ คิดว่าน่าจค่ะค่ะ อ๋อะเป็นคนที่แบบดูลาดเลากันมาดีอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องมีการ